ไปดูหน่อยครับคุณผู้ชมมีภาพกล้องวงจรปิดจากร้านก๋วยเตี๋ยวแถวลาดพร้าวหนึ่ง
เห็นผู้ชายคนหนึ่งเอากางเกงชั้นในของผู้หญิงไปยืนดม
ดมแล้วก็ไปล้วงเข้าไปในกางเกงของตัวเองด้วยอะไปดูภาพเลยฮะ
นี่ครับเดินมาแล้วฮะเขาจะมีรังคล้ายกับกระเป๋าของรายเดอร์สีเขียว
อ่าผู้ชายคนนี้เขาก็สะพายกระเป๋ามาในกระเป๋าเขียวเขียวของเขานั้น
เขาก็เอามาวางไว้ที่ร้านก๋วเตี๋ยวซึ่งปิดแล้วแต่กล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนว่า

เสร็จสับปั๊บเอามือล้วงกางเกงไป

ใช่แล้วเขาก็สารวนอยู่กับกระเป๋ารายเดอร์เขา
แล้วเขาก็สำรวจชุดชั้นในผู้หญิงที่เขาเหมือนเขาไปขโมยมาครับ

แล้วเขาก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
จับนู่นจับนี่ในร้านแล้วหายไปจากมุมกล้องสักพักหนึ่งคุณผู้ชม
นะฮะเราก็สันนิษฐานว่าเอ๊ะจังหวะที่เขาไปล้วงกางเกงเขาอาจจะช่วยตัวเองหรือเปล่า

เดี๋ยวจะมีจังหวะที่เขาเดินรับกล้องไปด้านหลังข้างในร้านเนี่ย

แต่กล้องอะจับภาพไม่เห็น คุณรู้ได้ยังไง

เขาไปเห็นมันมีคราบอสุจิตกอยู่ที่พื้น

ของคนอื่นมา แล้วก็เอามาช่วยตัวเองที่ร้านนี้ ค่ะ
นี่ฮะก็เป็นภัยอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้หญิงก็ต้องระวังนะฮะ
เอามาโพสต์เตือนเอาไว้นะฮะก็ระวังกันด้วย
แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้ขโมยข้าวของหมายถึงว่าของร้านนี้
ไม่ได้ไปกระทำอนาจารย์ผู้หญิงในร้านเพราะว่าร้านปิดแล้ว

แล้วก็มาช่วยตัวเองที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้
แล้วก็มันก็สกปรกอะเออนะฮะ